กันหน่อยค่ะเบรกนี้เห็นว่าช่วงหลังๆมาหัวใจดีด้านะคะแม้ว่าจะโสดมาพักใหญ่
ตอนนี้เปิดใจให้กับหนุ่มโอป้าเกาหลีด้วยแหละพี่แจ๊ค
เพื่อนพี่แจ๊คไม่ใช่เหรอเนี่ยพี่ดาด้าเนี่ยเห็นเขาบอกว่ากลับมาหัวใจพองโตอีกครั้งนะคะ
ล่าสุดก็ประกาศเลยว่ากำลังคบหาดูใจกับหวานใจหนุ่มเกาหลีอายุห่างกันตั้งเจ็ดปี

ว่าเจสันค่ะแล้วก็ครั้งนี้นะพี่ดาด้าบอกเลยว่ารักครั้งนี้ไม่ได้คาดหวังอะไร
แต่ก็ตอบแบบติดตลกตามสไตล์แหละก็บอกว่าอยากจะแต่งรอบสองซะด้วยนะ
พร้อมกับ ทิ้งบอมใส่ดีเจต้นหอมเพื่อนซีว่าเอ๊ะ มีลุ้นว่าจะมีหนุ่มเกาหลีมาดามใจตามกันมาติดๆด้วยล่ะค่ะ อุ๊ยลูกโตแล้วเนาะ ค่ะ
เด็กกว่าเรา กี่ปี เจ็ด

คบเด็กเราก็เป็นอมตะนิดนึงค่ะก็อยู่ในช่วงของการคุยกันนะคะ
เจอกันในเมืองไทยแบบว่าเราไปแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเพื่อนๆแนะนำให้ให้รู้จัก

เขาก็เล่นกันกับเหมือนเป็นเพื่อนลูกได้
โยนไปที่หอมหอมก็ใกล้ได้ของดีแล้วนะ
หอมบอกอยากได้เราก็ต้องจัดให้

ดำไม่ได้เป็นคนหาเขาไปหาเอาเอง
ดูแฮปปี้จริงสงสัยโอปป้าจะเยียวยาหัวใจ
สำหรับดีเจดาด้าส่วนดีเจต้นหอมครั้งหน้าฝากถามหน่อยสิ